มาตรการเบื้องต้นออกมาก่อนนะครับ
เรื่องหลักเลยก็คือการขอความร่วมมือให้บรรดาสโมสร
ในฟุตบอลไทยลีกเนี่ยลดเงินเดือนของนักเตะครับ
สำหรับข้อสรุปในเรื่องการแข่งขันไทยลีกที่จะเลื่อนนะครับ
จาก สอง พฤษภาคมออกไปหรือไม่นั้นจะมีการเชิญสโมสรทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองเข้ามาหารือกัน
เกี่ยวกับแนวทางในการแก้ปัญหาเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยดี
โดยกำหนดการประชุมนะครับจะมีขึ้นวันที่ สิบสี่ เมษายน
ส่วนสถานที่นั้นจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งเพื่อให้สโมสรสามารถพยุงสถานะทางการเงินของตัวเองได้
และสามารถรักษาสัญญากับนักกีฬาผู้ฝึกสอนและบุคลากรได้ต่อไป
เช่นเดียวกับข้อสรุปในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันหลังจากนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของเงินเดือนหรือค่าจ้างเนี่ยนะครับก็บอกว่า ขอแนวทางนะครับเสนอ
ซึ่งเสนอบอกว่าให้ปรับลดสัดส่วนค่าตอบแทน สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หรือว่าตามความเหมาะสมหรือความจำเป็นของแต่ละสโมสร
เพื่อให้ยังสามารถดำเนินกิจกรรมฟุตบอลต่อไปได้
ส่วนสมาคมนะครับพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะหามาตรการความช่วยเหลือให้กับสโมสรสมาชิกอย่างเต็มกำลังความสามารถและจะผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปพร้อมๆกับทุกสโมสรครับ
ได้จัดทำคลิปวิดีโอความยาวประมาณ ห้า นาทีเพื่อสอนวิธีการบริหารร่างกายที่ถูกวิธีและก็ได้ผลนะครับ
สำหรับนักฟุตซอลทุกคนที่ต้องฟิตตัวเองนะครับในการอยู่ที่บ้าน
ระหว่างที่ฟุตซอลไทยต้องพักการแข่งขันนะครับ
ทั้งฟุตซอลลีกที่ยังเปิดระดูการไม่ได้จากการระบาดของโควิด สิบเก้า
คลิปนี้นอกจากนักฟุตซอลแล้วครับนักฟุตบอลนักกีฬาชนิดอื่น
หรือคนทั่วไปที่สนใจออกกำลังกายก็สามารถที่จะโหลดเก็บไว้ได้นะครับ
ว่าเข้าไปชมนำไปฝึกฝนได้ในเพจฟุตซอลไทยแลนด์
ซึ่งต้องการส่งเสริมให้คนไทยใส่ใจสุขภาพในระหว่างอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติครับ